กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ

เป็นวินาทีที่ครอบครัวของพี่แรมจากจังหวัดพิศนุโลก
จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบคำถาม
เพื่อลุ้นเงินรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านบาทไปต่อลมหายใจ
ให้กับครอบครัวจะได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับคำถามสี่ข้อครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึง
หนึ่งล้านบาท
คนสี่ข้อพอดีเลยนะครับในวันนี้
คำถามของเราในวันนี้นะครับปรับปรุงวิธีถามเพิ่มเติมจากเดิมเล็กน้อย
เพื่อให้เข้าใกล้กับความสามารถของแต่ละครอบครัวมากขึ้น
สนุกขึ้นลุ้นมากขึ้น
ขอเชิญพี่แรมมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
พี่แรมจะต้องเลือกก่อน เดี๋ยวผมจะมีโจทย์มีคำถามให้ทั้งหมดห้าเรื่องด้วยกัน
ในห้าเรื่องเนี่ยพี่แรมต้องเลือกก่อนว่าเรื่องไหนพี่แรมสามารถตอบได้แน่นอนเลย

ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งวัดใหญ่
เรื่องที่สองบ้านของเรา
เรื่องที่สามถั่วลิสง
เรื่องที่สี่ คาราบาล
เรื่องที่ห้าภาษาไทยป ห้า
เรื่องแรกที่พี่แรมจะตอบคือเรื่องคาราบาลค่ะ

เพราะว่าเป็นคนชอบฟังเพลงคาราบาวเหมือนกันค่ะ

ชอบเหมือนกันทั้งคู่เลย

ชอบเนอะชอบเพลงแนวไหน
ก็มีทั้งลูกทุ่งทั้งเพื่อชีวิตนะคะ
ลูกทุ่งเพื่อชีวิตนี่ฟังได้หมดเลย
แต่คาราบาลนี่ก็คืออยู่ในใจเราด้วยใช่ไหมครับ
ทำไมถึงชอบคาราบาลกันครับ
มันเป็นแบบบางเพลงเขาแบบตรงใจเรา
พี่แรมพี่แรมนี่ฟังทุกอัลบั้มไหม?

มีอัลบั้มไหนที่ชอบมากที่สุดเลยที่ออกมา

ชอบชุดนี้ นะครับอัลบั้มนี้ ใช่ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ผมถามนะฮะก็คือข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของคาราบาว
แล้วก็เป็นเลือกที่พี่แรมเลือกนะครับ
เอาละฮะฟังให้ดีนะสมาธิดีนะพี่แรม
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวเลือกที่หนึ่งนางงามตู้กระจก
ตัวเลือกที่สองมหาลัย
ตัวเลือกที่สามคนจนผู้ยิ่งใหญ่
ตัวเลือกที่สี่ลูกหิน
ตัวเลือกทั้งสี่น่ะฟังมาหมดทุกเพลงแล้ว
มั่นใจน่าจะถูกเพราะว่าเป็นแฟนเพลงคาราบาว
ฟังบ่อยมาก ขอตอบข้อสามค่ะ
ตัวเลือกที่สามคนจนผู้ยิ่งใหญ่ครับ
ผมขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เอาใจช่วยครอบครัวพี่แรมนะครับ
แรมจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องโบแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องโบขึ้นมาตอบครับ

ทำไมเลือกเรื่องบ้านของเราให้น้องโบครับ
เพราะว่าน้องเขาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านทุกวันทุกวันนะคะ

ขอเชิญน้องโบมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
จริงแล้วถ้าเป็นโบเลือกเองโบอยากจะตอบเรื่องอะไรลูก
เรื่องภาษาไทยป ห้า ค่ะ

โบอยากตอบภาษาไทยป๕
แต่แม่เลือกบ้านของเราแล้วอะลูก

บ้านหลังนี้อยู่กันมากี่ปีแล้วลูก
อ้าวนึกงงกันทั้งครอบครัว

ลักษณะของบ้านนี้จะเป็นบ้านปูนนะฮะ
แล้วก็เป็นซีเมนมาก่อกันเป็นบ้าน
ฉาบหรือยังหรือเป็นปูนเปลือย

แต่ที่โดดเด่นมากกว่านั้น
นั่นก็คืออิดบล็อกแก้วที่ติดอยู่หน้าบ้านนั่นเอง

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ผนังด้านหน้าบ้าน
มีอิดบล็อกแก้วทั้งหมดกี่ก้อน
ตัวเลือกที่หนึ่งหกก้อน
ตัวเลือกที่สองเจ็ดก้อน

และตัวเลือกที่สี่เก้าก้อน
หนูผ่านอิฐบล็อกแก้วอันนี้ทุกวันเลยค่ะ
หนูมั่นใจว่ามันจะต้องเป็นหกก้อนค่ะ

น้องโบเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งหกก้อนครับ
เดี๋ยวไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้า
โบจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เหลือพี่กายกับพี่แนน
เอาพี่แนนค่ะ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พี่แนนขึ้นมาตอบครับ

ห้า เอาภาษาไทยปห้า

ทำไมเลือกภาษาไทยป ห้า ให้พี่แนน
เพราะว่าพี่แนนต้องตอบได้ค่ะ
เชิญพี่แดนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แล้วจริงพี่แนนอยากตอบเรื่องอะไรอะ

ฮะ ถั่วลิสง

เพราะหนูเคยรับจ้างถอนถั่วมาก่อน
อ้าวนั่นไงแล้วแล้วแล้วแล้วแล้วตั้งใจดีๆ
ตอนที่เรียนตอนที่เรียนอยู่
ภาษาไทยที่รุ่นแนนเรียนก็คือหลักสูตรจบปหกนะ
อันนี้แค่ปฐมนะพี่คุยแต่แค่เรื่องปฐมนะ
มีการคัดไทยมีการบอกคำบอกไหม

มีค่ะมีใช่ไหมเอาละตั้งสติ
ดึงความรู้สมัยปฐมนี่เอากลับขึ้นมาให้ได้
เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
คำใดเขียนถูกตัวเลือกที่หนึ่ง

ตัวเลือกที่สอง โลกาภิวัตน์
ตัวเลือกที่สามหลงไหล
ตัวเลือกที่สี่ เวทมนต์
หลงไหลน่าจะถูกค่ะ เพราะว่าเขียนเป็นประจำ
ถ้าพร้อมแล้วแนนเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สามหลงไหลครับ
ผมขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้า
แนนจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

กาย แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้คุณกายมาตอบครับ

เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องนะเหลือเรื่องวัดใหญ่และเรื่องถั่วลิสงนะ

ทำไมเลือกเรื่องถั่วลิสงให้คุณกายครับ

ขอให้โชคดีนะฮะขอเชิญน้องกายมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ลักษณะมันเป็นยังไงอะต้นถั่วลิสงอะครับ
อ่ามันเป็นต้นต่ำๆนะครับ
ก็เป็นต้นขึ้นมาเลยเนี่ยเหรอ ใช่ครับมันเป็น

แล้วเวลาที่มันออกมันออกเป็นอะไรเป็นฝักหรือเป็นอะไร

กายทำอะไรเกี่ยวกับรับจ้างถอนเหรอ?

แล้วเคยแกะที่มันออกมาจากฝักมันเคยแกะไหม?

มันไม่ได้มีความเหนียวความอะไรใช่ไหม

เอาล่ะที่ถามเนี่ยนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องถั่วลิสงนี่แหละ
ถ้าเกิดว่าเป็นกระป๋องเนี่ยกระป๋องนึงเนี่ย

แกะเป็นเม็ดเป็นเม็ดที่อยู่ข้างในฝักใช่ไหมครับ

และอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้

พี่ให้กายเลือกผู้ช่วยได้หนึ่งคน เลือกใครครับ ครับ
เลือกแนนครับ ใช่ครับ เลือกแนน เพราะว่าเห็นบอกว่าแนนก็เคยทำอาชีพ
ใช่เคย ถอนถั่ว เดียวกันถอนถั่วด้วยกันนะฮะขอเชิญคุณแนนครับ
มาเป็นผู้ช่วยคุณกายหน่อยครับ
คุณกายจะเป็นคนที่ปอกถั่วพี่แนนจะมีหน้าที่ก็คือคัดเม็ดถั่วที่สมบูรณ์
นำมาเรียงในถาดนี้ให้ครบพอเรียงครบคุณเป่าปิ๊บ
หมดเวลาทันทีนะฮะเราจะหยุดเวลาทันทีนั่นหมายถึงว่า
เราก็จะดูว่าอยู่ในเวลาที่เรากำหนดไหม
ถ้าอยู่ในเวลาที่เรากำหนดภารกิจนี้ถือว่าทำสำเร็จถือว่าผ่านนะครับ
พร้อมไหม พร้อมครับ ถ้าพร้อมแล้ว ฟังกติกานะครับ
ภายในเวลาสองนาทีครึ่งครับ พร้อมนะ เริ่มจับเวลาครับ
พี่แนนคัดเม็ดที่ดีๆนะฮะ คัดเม็ดที่ดี
สามสี่ ห้า หก เร็ว ดีๆสมาธิดีๆหนึ่งสอง เร่งเวลาหน่อยครับ สิบ
เอาเริ่มแถวที่สี่แล้วกาย สิบแถวสุดท้ายแล้วคุณแถวสุดท้ายแล้ว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
เสร็จแล้วนะฮะ ครบแล้วหยุดแล้ว ค่ะ
คุณเป่าปั๊บนั่งปุ๊บ

อีกหนึ่งข้อ ข้อสุดท้ายนี้ถ้าผ่านนะครับ
ถ้าไม่มีอะไรผิดเลยคุณได้หนึ่งล้านบาท
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับช่วงหน้ามาเอาใจช่วย
ครอบครัวของพี่แรมจากจังหวัดพิศนุโลก
ว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจ
ต่อชีวิตสูงสุดได้หรือไม่ในเกมต่อชีวิตช่วงหน้าครับ
น้องกายจะต้องแกะถั่วลิสงให้ได้ห้าสิบเมตร
ภายในเวลาสองนาทีครึ่ง
จะได้หรือไม่